หรือยังคะคุณผู้ชมพร้อมที่จะจ้องหน้าจอ
พร้อมที่จะจ้องหน้าทีวีดูภาพติดวิญญาณ
จะใช้คำว่าภาพได้ไหมวีดีโอที่เขาบอกว่าเป็นคลิปถ่ายติดวิญญาณ
ตรงที่วงแดงนั่นแหละตอนนี้เราฟรีสภาพนิ่งให้ดูก่อนนะ
เผื่อบางคนจะจินตนาการเห็นชัดขึ้นแต่ต้องบอกก่อน
คุณสืบสกุลมองเห็นเป็นอะไรถามคุณสืบสกุลก่อน
พอซูมเข้ามาเนี่ยเห็นเป็นตาเป็นจมูกเป็นปากเป็นใบหน้า
คือถ้าดูไกลผมนึกว่าเป็นร่างคนหรือเป็นควันขาว

กึ่งนะจะว่าผู้ชายก็ได้จะว่าผู้หญิงก็ได้
ค่ะคืออันนี้ต้องบอกก่อนนะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้รับแจ้งจากลุงแว่น
แว่นเนี่ยก็คือนายสว่างอภัยอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งลุงแว่นภูบ่อบิตถือว่าเป็นผู้บุกเบิก
เป็นคนดูแลภูบ่อบิตเลยค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ชื่อดังของจังหวัดเลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
แล้ววันก่อนเนี้ยสิบสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย
ลุงแว่นพร้อมด้วยผู้นำหมู่บ้านหนองย่าไซที่อำเภอเมืองเลยเนี่ยนะ
ก็เดินไปสำรวจเดินไปตัดกิ่งไม้จะพัฒนาสถานที่ตรงนี้
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ของที่จังหวัดเลย
เพราะว่าคุณสืบสกุลดูสิคะมันน่าศึกษาไหมล่ะ
มันดูว่าเส้นทางทางธรณีวิทยาเนี่ยจริงมีซากฟอสซิลมากมายนะ
มีถ้ำต่างที่น่าสนใจแล้วตอนที่ลุงแว่นตัดกิ่งไม้ตัดต้นไม้อยู่เนี่ย
ก็ถ่ายคลิปเอาไว้จะเก็บเอาไว้ดูตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ
ก็ถ่ายถ่ายไปเรื่อยจนเอาคลิปมาย้อนดู
พอมาย้อนดูลุงแว่นตกใจเอ้ย ตรงที่วงสีแดงไว้เนี่ย
ตอนแรกยังไม่คิดอะไรพอมาย้อนดูก็ซูมไปดูเอ๊ะมันคือภาพเป็นใบหน้า
วิญญาณของผู้ชายที่อยู่ในพุ่มไม้ไหม
แว่นบอกว่าขนลุกเลยค่ะแล้วไม่คิดไงว่ามันจะมีแบบนี้
ย้อนกลับไปดูวีดีโอหลายรอบลุงก็ยังเห็นเหมือนเดิม
แต่ทีนี้ลุงแว่นคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา
หรือว่าเป็นดวงวิญญาณที่ต้องการมาสื่ออะไรให้กับลุงแว่นได้รับรู้
คนถามว่าเอ้ยตัดต่อหรือเปล่าลุงแว่นบอกว่าจะตัดต่อได้ไง
นี่มันไม่ใช่ภาพนิ่งนะจะไปเข้าองค์เข้าแอปอะไรได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยเป็นวีดีโอได้เห็นกัน
แล้วหลังจากนี้ก็จะมีการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ
พัฒนาสถานที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเลยต่อไป

ห่างจากเทศบาลเมืองเลยแค่สามกิโลเมตรเอง
แล้วก็ถ้าเดินจากตีนภูขึ้นไปยอดภูเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเองนะฮะ
ขึ้นไปเขาบอกว่านี่ไปชมทะเลหมอกตามจับตะวันวันใหม่

แล้วก็จะเห็นยอดภูต่างของจังหวัดเลย
อีกหลายภูเลยถ้ามองจากยอดของภูบ่อบิตเนี่ยนะฮะ

ส่วนภาพถ่ายติดวิญญาณหรือไม่ติดวิญญาณ
หรือเป็นแค่ภาพอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง